ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าใครพลาดชมเมื่อเช้า
ประมวลภาพความประทับใจภาพความสวยงาม

ไปเริ่มดูกันที่ต่างประเทศกันก่อนเลยนะคะโดยที่
โดยเฉพาะที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เจ้าฟ้านักดาราศาสตร์ของประเทศไทยนะคะ
ก็ได้มีการทอดพระเนธปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง
บริเวณหน้าวังสุลตานเตอร์นาเต้เมืองเตอร์นาเต้ประเทศอินโดนีเซีย
ด้วยอุปกรณ์สังเกตการณ์แล้วก็กล้องโทรทัศน์
ฟิลเตอร์กรองแสงค่ะ โดยมีนักดาราศาสตร์จากทั่วโลก
แล้วก็ประชาชนเมืองเตอร์นาเต้ชมปรากฏการณ์ด้วยความประทับใจเลยทีเดียว
เนื่องจากปรากฏการณ์สุริยุปราคาในครั้งนี้นะคะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนในอินโดนีเซีย
แล้วก็ประเทศในตอนกลางของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมถึงบางส่วนของเอเชียตะวันออกแล้วก็ออสเตรเลียด้วย
โดยจุดที่เห็นชัดที่สุดนั่นก็คือบริเวณเกาะสุมาตราเกาะบอร์เนียวแล้วก็เกาะสุลาเวสีของประเทศอินโดนีเซีย
โดยเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนานถึงเกือบ สี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ก็ส่งผลให้ประชาชนนับล้านคนในประเทศอินโดนีเซีย
และหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ออกมารอดูสุริยุปราคาเต็มดวงตั้งแต่ก่อนเวลา หกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มีโอกาสเห็นการเกิดสุริยุปราคาแบบเต็มดวงเช่นนี้สวยงามมากๆเลย
นอกจากที่อินโดนีเซียแล้วนะครับคุณผู้ชมขยับมาดูกันที่สิงคโปร์ครับเป็นอีกหนึ่งประเทศที่สามารถจะมองเห็นสุริยุปราคาอย่างชัดเจนนะครับ
และก็สนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ซึ่งอาจารย์ด้านฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เปิดเผยบอกว่า วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่บรรดานักศึกษานั้นได้มาศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติของจริง ไม่เพียงแค่ศึกษาผ่านตำราเรียนเท่านั้น นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของเด็กๆในวันนี้